เที่ยวกับเพื่อนไปนั่งที่ร้านอาหารริมน้ำ

ปรากฏว่าลมแรงพัดร่มล้มลงมา
แล้วเหล็กก้านร่มพี่มิ้วคุณผู้ชม
เหล็กเส้นบางทิ้มเข้ามาตรงตาเขาอะครับ

จากบริเวณลูกตาด้านซ้ายเนี่ยมันทะแยงลงมา
มาโผล่อีกทีข้างจมูก

เจ้าหน้าที่ก็ต้องมาช่วยกันประถมพยาบาลอยู่แบบนี้
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นวันก่อนหน้านะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ชีพมูลนิธิพิทักการ
ช่วยเหลือปฐมพยาบาลนายปานชัยอายุ สามสิบ
คนเจ็บคนนี้ครับนี่คือตอนแรกเลยนะฮะ

ร่มเนี่ยมันล้มลงมาแล้วเหล็กก้านร่มเนี่ยมาเสียบเข้าพอดีเลย
เขาพยายามจะดึงออกเองด้วยนะตอนแรก

เพราะตรงนั้นเนี่ยไม่รู้เลยว่าอันตรายขนาดไหน

เจ้าหน้าที่มาถึงก็ค่อยช่วยเหลือปฐมพยาบาล
ก่อนจะส่งตัวคนเจ็บไปหาคุณหมอ
ต้องผ่าตัดเอาเหล็กก้านร่มนี้ออก
คนเจ็บเล่าให้ฟังบอกว่าตัวเขาเองมาพักผ่อนกินอาหาร

คือร้านนี้จะอยู่ใกล้กับริมแม่น้ำครับ

จุดที่นั่งกินข้าวล้อมวงกันนั้น

ก็จะมีร่มสนามมากางแต่ละโต๊ะแต่ละโต๊ะเป็นซุ้มกันไป

แล้วร่มเนี่ยก็ล้มลงมาแล้วเหล็กก้านร่มก็มาเสียบเข้าพอดีเลย
เนี่ยครับ ร่มคันนี้เลยครับ

คนที่เห็นเหตุการณ์ครับแล้วก็เป็นคนโทรแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ชีพ
เขาบอกว่ากลุ่มคนเจ็บตอนแรกนั่งอยู่บริเวณนี้ก่อน
เธอชี้ให้ดูครับพี่มิ้วคุณผู้ชม
นั่งตรงนี้แล้วเขาขอย้ายโต๊ะย้ายออกไปตรงนั้น

กับโต๊ะที่ลูกค้าจะย้ายไปเนี่ยร่มยังไม่ทันปักยังไม่ได้กางให้
ก็เลยจะไปตามคนกลางร่มมาดูแลให้กับลูกค้า
แต่ลูกค้าเขาบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดการเอง
จังหวะที่ลูกค้ากำลังกางร่มเสร็จปั๊บ
พอปักลงพื้นปกติมันต้องมีตัวยึด
มันจะเป็นเหล็กเส้นตั้งขึ้นมา
เพื่อจะผูกยึดมัดเอาไว้ให้มันมั่นคง
ลูกค้าคงยังไม่ทันได้ยึดกับเหล็กเส้นนั้น
ปักลงพื้นอย่างเดียวพอลมพัดแรง
ก็เลยเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้นครับ

ตอนที่ไปถึงคนเจ็บก็พยายามจะดึงเหล็กเส้นออก

เดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวทุกคนช่วยกัน
ต้องตัดเหล็กซึ่งเส้นยาวมาก ค่ะ

ให้คุณหมอผ่าตัดเอาเหล็กเส้นออก

ว่าจุดตำแหน่งที่ทิ่มเสียบลงไปตรงนั้น
แม้จะอยู่ใกล้ดวงตาแต่ไม่ได้เข้าตาเต็ม

ไม่ได้เป็นจุดสำคัญและอันตรายมากนัก
ตอนนี้ก็เห็นว่าอาการดีขึ้นแล้วนะครับ
ทีมแพทย์โรงพยาบาลพระหลพลพยุหะเสนา
ช่วยเหลือผู้บาดเจ็บได้เรียบร้อยแล้ว

ไปเที่ยวกันอยู่ดีๆแท้ๆนะครับ ค่ะ